วันนี้ก็ต้องจับตามองแล้วว่าทางกลุ่มรัศดร
จะมีการนัดหมายการชุมนุมกันที่ไหนอย่างไกลนะครับ
เพราะเขาบอกว่าเที่ยงวันนี้เที่ยงตรงเป๊ะเลย
เดี๋ยวจะบอกนะฮะว่าจะไปเจอกันที่ไหนนะครับ
แต่เมื่อวานเนี่ยหลายคนเขาก็รอกันเกอร์พอสมควรนะฮะ
เพราะว่าทางเพจเขาก็บอกว่าจะมีการนัดหมายกัน
แล้วก็ล่าสุดตอน สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ที่เขาบอกว่านัดกันที่รถไฟฟ้าทุกแห่ง
ร้องเพลงชาติร่วมกันนะครับ
แต่ทีนี้ฮะหลายคนก็ไปรวมตัวกันในหลายจุด
ซึ่งหลายจุดตรงนั้นเราพอจะสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะว่ามี สี่ จุดใหญ่สำหรับเมื่อวานนี้
อันนี้ถือว่าเป็นเขตปฐุมธานี
แล้วก็หน้าห้างเมเจอร์ห้าแยกปากเกร็ด
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเขตนนทบุรีนะครับ
ไปดูที่หน้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันก่อน

จนเกือบเต็มบริเวณลานหน้าห้าง
ก็เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ
มีการสลับกันปราศัยในประเด็นต่างที่เกี่ยวกับรัฐบาล
แล้วก็พอหัวค่ำนิดหนึ่งก็มีการเปิดแฟลตจากโทรศัพท์เป็นทะเลดาว
ก่อนจะยุติการชุมนุมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
อันนี้ก็ตั้งแต่ช่วงเย็นห้าโมงก็ไปเจอกันแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่กันประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะฮะถึงประมาณสองทุ่มครึ่งก็ยุตินะครับ
การชุมนุมของกลุ่มราศดรเมื่อวานนี้ปรากฏว่า
เจ้าหน้าที่รัฐถือว่าถูกหลอกหรือว่าถูกแกล้ง
แกล้งโดนเทอะไรนะในภาษาของการชุมนุมเขาว่าแบบนี้นะฮะ
จากการนัดหมายมวลชนตามแนวรถไฟฟ้า
ก็คือพักก่อนไม่มีการชุมนุมใด
แต่คนที่ไปอยู่ตามจุดต่างแล้วเขาก็เลยเออไหนมาแล้ว
ก็ร่วมชุมนุมกันนะครับ เขาก็รวมตัวกันเองนะคะเพราะว่าตอนนี้
ใครก็ได้เป็นแก่นำนะคะอยากไปชุมนุมก็ไปชุมนุมแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่ของการชุมนุม
คือการชุมนุมพัฒนาการไปกว่าในอดีตเยอะมาก
แสงใหม่เยอะมากคุณเรียนรู้กันวันละคำนะคะ
แกงเทโพแกงเทโพเนี่ยมาจากคำว่าอะไรล่ะ
คำว่าแกงเนี่ยนี่สามคำหลักนะคะ
คำว่าแกงที่กลุ่มผู้ชุมนุมใช้เต็มๆคือแกงเทโพเนี่ย
จากสามคำคือแกงหมายถึงแกล้งเทหมายถึงทิ้ง
แล้วก็โพลหมายถึงโพลิสหรือว่าตำรวจนั่นเองนะคะ
ใช้สำหรับหลอกตำรวจว่าจะไปที่
แต่ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไปอีกที่หนึ่งค่ะ
คำนี้ถูกหยิบยกมาใช้คือวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
จำได้ไหมวันนั้นจากเดิมที่มีการนัดหมาย
ว่าจะมีการชุมนุมบริเวณแยกราชประสงค์
แต่ในความเป็นจริงแล้วมวลชนมีการเปลี่ยนสถานที่
กลับไปรวมตัวกันที่สี่แยกปฐุมวันค่ะ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชม
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสนดุสิตค่ะ
ได้มีการไปเชิญตัวนายสุรนาศแป้นประเสริฐ
นายสุรนาศเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชน
ควบคุมตัวที่บ้านพักย่านบางกอกน้อย
ซึ่งนายสุรนาศเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ประทุษร้ายต่อเสรีภาพพระราชินีนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปจับนายสุรนาศก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจ

นายสุรนาศ หลังจากที่มีการออกหมายจับแล้ว
ได้ประกาศทางโซเชียลว่าเดี๋ยวจะเดินทาง

สุดท้ายแล้วก็โดนรวบตัวที่บ้านพักแบบนี้ค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่สนดุสิตนะคะ
ปรากฏว่ามีประชาชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษา
เดินทางมาให้กำลังใจที่โรงพักเนี่ยสักประมาณห้าสิบคนแบบนี้นะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กเซฟสุรนาถค่ะ
แล้วก็มีการร้องเพลงชูป้ายกระดาษ
นายสุรนาศเองก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ถูกแจ้ง
แล้วก็ยืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ใจว่าวันที่เกิดเหตุ
เข้าไปชุมนุมเหมือนประชาชนทั่วไปคนธรรมดาคนหนึ่ง
เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำนะคะเบื้องต้น
มีการลงบันทึกประจำวันเสร็จสิ้น
ก็เลยมีการควบคุมตัวนายสุรนาศขึ้นรถกระบะ
ไปยังกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่ปฐุมธานีค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องจับตาค่ะเพราะว่ากลุ่มเยาวชนปลดแอบมีการโพสต์บอกว่า
วันนี้เที่ยงตรงโปรดรอฟังพร้อมกัน
วงเล็บครั้งนี้ไม่มีแกงจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ
ข้อเรียกร้องจากประชาชนไม่ใช่การล้มล้างแต่กลับเป็นทางออกที่จะทำให้ประเทศไทย
กลับสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงพร้อมย้ำจุดยืนสามข้อ
ส่วนกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะคะได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
ฉันมาที่นี่ร่วมกับราศดรคนอื่นเพราะเรามีอุดมการณ์เดียวกัน
เราจะไม่ยอมจำนวนอีกต่อไปพร้อมกันลานพ่อขุน
มหาวิทยาลัยรามคำแหง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
จุดนี้น่าสนใจนะฮะที่ลานพ่อขุนเนี่ยนะครับ
เพราะว่าในส่วนของกลุ่มคนที่จะใส่เสื้อเหลืองเขาก็นัดกันเหมือนกันที่ลานพ่อขุน
วันนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะก็ต้องจับตามองกันนะครับ